คุณผู้ชมคะในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ก็มีคนในวงการบันเทิงหลายต่อหลายคนสละโสดเข้าสู่ประตูวิวากันมากมายเลย
แต่ว่าจะมีคู่ไหนบ้างวันนี้พาเรทบันเทิง
เราได้มีการรวบรวมมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยค่ะ
ตลอดปีที่ผ่านมาถือว่าปีแพะทองคำ
มีเหล่าคนบันเทิงพาเรทกันสละโสดหลายคู่

เริ่มกันที่คุณแม่ลูกหนึ่งบุ๋มปนัดดา
ที่ประเดิมสละโสดกับเอกเอกรินหวานใจหุ่นล่ำ
อีกคู่ที่สละโสดเดือนแห่งความรัก
ก็คือคู่รักมาราทอนเจนนี่โปลิตานนท์และอันสารวุฒิ
มาเป็นคู่ของสาวเซ็กซี่กระแต่สุภักษร
และหวานใจนักซิ่งลุยสอาทิตย์
จัดงานวิวาแบบคริสต์ไปเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม
อีกหนึ่งคู่หวานที่สละโสดตามกันมาติดภายในเดือนนี้
คือคู่ของลิเดียสรรรัฐและแมททิวดีน
คบหามานานกว่าสิบปี
อีกคู่ที่คบหาดูใจยาวนานไม่แพ้กัน
นั่นก็คือคู่ของท็อปพิพัฒน์และนุ่นศิรพันธ์

หลังจากนั้นก็มีอีกหลายคู่ทยอยลั่นระคังวิวา
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวศิลาชัย
จัดงานฉลองวิวาแบบพร้อมหน้าพร้อมตา
พร้อมโชว์ซีนหวานขับฟรายบอร์ด
มอบช่อดอกไม้ให้ภรรยากลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ช่วงท้ายปลายปีก็มีหลายคู่จูงมือกันเข้าประตูวิวา
ไม่ว่าจะเป็นนางแบบสาวจิ๊ดแสงทอง
และหวานใจไฮโซขลุยธนา

รวมถึงคู่ของสองดีเจสุดฮา
เผือกพงศธรและลุยส์พงพันธ์

มีคู่ของตู่พบทรและสแตมอภิวัฒน์
จูงมือแฟนสาวนอกวงการใช้ชีวิตคู่ไปแบบหวานชื่น
ส่วนคู่วิวาอลังการงานสร้างแห่งปี

เริ่มที่คู่ของนางร้ายสุดเอ็กเอมมี่มรกต
และหวานใจรุ่นพี่ไฮโซหนุ่มจิรายุทธ์
ก็ได้เลิกดีจัดงานวิวาอย่างยิ่งใหญ่
คู่ของชามไอวารินและเจมส์แอรอนโทมัส
ก็จัดงานแบบสองวัฒนธรรมทั้งไทยและตะวันตก
งานนี้แววมาว่าเจ้าบ่าวยกสินสอดมาสู่ขอไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้าน
อีกคู่ที่หวานไม่น้อยหน้าก็คือ
คู่ของนักแสดงสาวแองจี้เฮสติ้ง

เศรษฐีหนุ่มหล่อเจ้าของธุรกิจบ่อน้ำมัน
ที่ควงคู่วิวาแบบอารับเก๋ไม่ซ้ำใคร
งานนี้มีข่าวเมาส์ว่าแองจี้ขึ้นแท่นเจ้าสาวพันล้านเลยทีเดียว
ปิดท้ายที่คู่ฮอตที่ยกให้เป็นงานวิวาแห่งปี
สำหรับงานวิวาของซุปตาสาวสวยชมพู่อารยา
และหวานใจน็อตวิสรุตที่อลังการสมฐานะ
งานนี้หนุ่มน็อตก็ทุ่มไม่อั้น
ขนสินสอด หนึ่งร้อยแปด ล้านมาสู่ขอนางเอกดัง
ขึ้นชื่อว่าซุปตาตัวแม่ของวงการ

เจ้าตัวคัดสรรชุดวิวาเป็นแบรนด์หรูจากดีไซเนอร์ดังระดับโลก

ที่มาพร้อมกับรองเท้าสั่งทำพิเศษ
ใช้เนื้อผ้าเดียวกับชุดมีเพียงคู่เดียวในโลก
ที่สองที่เจ้าสาวคนสวยจัดมาให้สื่อมวลชนได้ยนต์ชมในวันแถลงข่าว
ชุดนี้สวยหรูตามสไตล์สาวมั่นผ่านสีแชมเปญอ่อน
บวกกับความระยิบระยับของเนื้อผ้าทำให้ออร่าเจ้าสาวพุ่งแบบสุดๆ
ที่สามยกให้เป็นชุดไฮไลท์งานแต่งในค่ำคืนฉลองมงคลสมรส
ดีไซเนอร์ดังระดับโลกที่อลังการสมการรอคอย
มีการระดมช่างฝีมือระดับสูงมาปักคริสตัลและลูกไม้อย่างปรานีต
เป็นชุดแต่งงานแห่งปีที่สวยอลังการ
ที่ยังคงความเป็นตัวตนของชมพู่ดูน่ารักสดใส
ที่เจ้าตัวใส่จนเป็นเทรนด์ฮิตในช่วงนั้น
จากชุดหรูแล้วรองเท้าอีกหกคู่จากแบรนด์ดัง
ซุปตาคนสวยคัดสรรมาเข้าเซ็ตกับชุดได้อย่างลงตัว
งานนี้สนุนราคาชุดแต่งงานและเครื่องประดับของชมพู่อารยา
เกือบสิบล้านบาทเลยทีเดียว
สมดีกรีนางเอกซุปตาอันดับต้นของเมืองไทยเลยล่ะค่ะ